ขอโชคกับพญาบึ้ง ไม่ได้พูดถึงพญาบึ้งนานแล้วนะอืม ยังไง
นี่ไงมาแล้วค่ะแล้วงานนี้นะได้มาเลยสามชิ้น
คุณผู้ชมคะการที่จะไปขอโชคจากพญาบึ้งมันต้องมีพิธีกรรมนิดนึง
ยกมือไหว้ อ่าต้องเตรียมเครื่องไหว้ขันห้าขันแปดก็ว่ากันไป
ซึ่งรูพญาบึ้งที่เราพามาในวันนี้นะคะอยู่บริเวณด้านหลังวัดโบสถ์ราชศรัทธา
ตำบลบางรกรรมอำเภอโพทองจังหวัดอ่างทอง ที่นี่รูบึ้งเยอะนะ
จริงค่ะ เล่าบ่อยเลยแล้วครั้งนี้เห็นไหมนักเสี่ยงโชคเขาเตรียมมาแล้ว
ดอกไม้ทูบเทียนจุดทูบเส้นไหว้บอกกล่าวให้เรียบร้อย
จากนั้นค่ะก็นำสลากนะคะเขียนตัวเลขกำกับเอาไว้ในสลาก
ประหนึ่งว่าคุณจะจับสลากนั่นแหละจัดมาเตรียมทั้งหมดกี่ชุดอะ
ชุดเดียวเพราะว่าไม่อยากจะให้ พญาบึ้งเนี่ยเหนื่อยมากนะคะ
พอทำเสร็จเรียบร้อยแล้วกรอกเข้าไปในรูของพญาบึ้ง
จากนั้นรอค่ะ รอหน่อยให้พญาบึ้งเนี่ยคาบสลากออกมา
จะช้าจะนานเท่าไหร่อันนี้บอกไม่ได้จริง นะบางวันเนี่ย จริง
บางคนเนี่ยรอข้ามวันข้ามคืน แต่สุดท้ายยังไงก็ต้องเอาออกมา
เอาออกมาเพราะว่ามันไปอุดตันบ้านของมัน
มันจะทำทำตัวไม่ค่อยสบายอยู่ในบ้านของมัน มันจะอึดอัด
จริงสุดท้ายเนี่ยพญาบึ้งเนี่ยนะคะก็คีบก็คาบออกมาพร้อมกันเลยนะคุณชนะ
ม้วนสามชิ้นในครั้งเดียวไม่ต้องรอนานให้เสียเวลา
พอเห็นมันคีบมันดันออกมาแบบนี้แล้วพวกเราก็ใจจดใจเจาะใช่ไหม
ว่าที่หย่อนลงไปเนี่ยมันมีตั้งหลายอันสุดท้ายมันเอาอะไรออกมาให้เราดู
รอดูไหม อยาก ดูไหมอยากดูไหม เออรอดูรอดูนะคุณผู้ชมนะ เดี๋ยวทางคนที่เขาไปเสี่ยงโชคเนี่ย ดูไป พร้อมกันเลยเออไปดูกันครับ เออ
เขาจะเปิดให้เราดูเออแต่ดูเสร็จแล้วเนี่ยก็แล้วแต่คนอีกแหละ ยังไง
ว่าจะไปโชคดีหรือเปล่า บางคนก็แหมพอได้ไปแล้วเนี่ยพอสลากมันออก
บึ้งหนักเลย จากตอนแรกกะว่าจะยิ้มโอ้บึ้งเลย ไป ขอ โชคจากพญาบึ้ง เออ นั่น น่ะสิ
บึ้งจริงและที่สำคัญคือไปโกรธบึ้งอีกต่างหาก อย่าไปโกรธมัน
ค่ะ หนึ่ง เอามาแล้ว อะหนึ่งอะไรสอง โอเค อ่านี่ เออตามนั้นนะไม่ต้องไปพูดหรอกเห็นอยู่แล้ว ชิ้นที่หนึ่ง เออ อันนี้ก็เป็น
อยากจะเล่าผมคุณผู้ชมก้มหน้าก้มตาอยู่
ของเลขมงคลว่ากันไปแล้วใช้วิจารณญาณกันเยอะนะครับ
เอาเป็นสนุกสนานหอมปากหอมคอนะคะ